ที่ยังลุยหาหลักฐานอย่างต่อเนื่อง

นะคะก็คือสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
วันนี้ไปหาวงจรปิดในคืนวันที่คุณตังโมตกเรือ

ไล่ไปตั้งแต่วัดสร้อยทองนะคะ
ไล่ไปถึงแถวแถวสะพานพระรามเจ็ด ครับ
สสเต้เนี่ยคือยังหาหลักฐานด้วยความมั่นใจ
ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุปกติธรรมดา
แต่ว่าเป็นฆาตกรรมเชื่อถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จุดแรกที่วันนี้ไปตรวจสอบก็คือที่ท่าน้ำวัดสร้อยทอง
แต่ว่าปรากฏว่าจุดนี้กล้องวงจรปิดเสีย
ก็ไปต่อค่ะไปที่หน่วยงานบำรุงสะพานพระรามเจ็ด
สำนักบำรุงรักษาและอำนวยความปลอดภัยงาน
ทางกรมทางหลวงชนบทที่ท่าเรือพระรามเจ็ด

ตรงนี้จะตรงข้ามกับร้านอาหารโอยัว
กล้องช่วงก่อนถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบันทึกภาพนี้ไว้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
คือถ้าดูภาพในกรอบสีแดงที่เราวงเอาไว้
เวลาในกล้องจะช้าไปสิบสามนาทีนะคะ
อันนี้คือภาพช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
แล้วก็มีเรือบรรทุกทรายมาบังพอดีค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่คุณแตงโมยังไม่ได้ตกน้ำนะคะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพต่อมาเนี่ยก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที

เรือแล่นลอดสะพานมาเห็นไหมคะ
สะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าไปท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
มุมนี้เนี่ยยังมีกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนสะพานพระรามเจ็ด
จะเห็นเรือลอดใต้สะพานมาด้วย
ซึ่งนายมงคลกิจต้องการให้คนในสังคมช่วยดูกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะว่าเงาสะท้อนช่วงที่เรือแล่นผ่านแสงไฟ

ตรงจุดนี้นะคะมีคนอยู่บนเรือกี่คน
คุณเต้จะเอามายืนยันว่าคุณแตงโมอาจจะไม่ได้พลัดตกจากเรือ
ตรงช่วงกลางแม่น้ำใกล้สะพานพระรามเจ็ดนะคะ
ก็คงจะต้องแคปแล้วก็มาแหวกแล้วก็มาเรียกว่ามาทำช้า
เพื่อที่จะดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ว่ามีคนอยู่บนเรือกี่คนในช่วงเวลานี้นะคะ
นาฬิกายี่สิบเก้านาทีแต่ก็มีข้อมูลของตำรวจค่ะว่า
จากนั้นไม่กี่เสี้ยววินาทีค่ะ
นี่อันนี้คือช่วงลอดใต้สะพานนะคะ
เนี่ยค่ะ ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
คาดว่าเป็นช่วงที่ตกไปแล้ว ครับ
ส่วนจุดที่กรฟภทราบว่าเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูล
พนักงานสอบสวนไปแล้วก็เปลี่ยนไปดูกล้องที่รัฐสภาเกียรติกายแทน
นายมงคลกิจเนี่ยบอกว่าตั้งใจมาตรวจสอบกล้องเพื่อหาหลักฐาน
ว่าในช่วงเวลาที่เรือผ่านทั้งขาไปขากลับ
ตอนนั้นคนบนเรืออยู่กันกี่คนแล้วมีพฤติกรรมยังไงเขาอยากรู้ตรงนี้
และจากที่เห็นพยาหลักฐานเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
แม้ว่าจะมีการปล่อยคลิปจุดที่บอกว่าคุณตังโมตกที่กรฟภก็ตาม
เพราะภาพมันไม่ชัดเขาก็ยังมีความเชื่อตรงนี้อยู่ค่ะ
เพราะว่าได้เห็นพยานหลักฐานในส่วนของที่ปล่อยคลิปออกมา
บอกว่าเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตดูแล้วไม่ค่อยชัดเจน
เพราะว่ามีลักษณะของเรือสปีดโบ๊ทวิ่งผ่าน
แล้วก็มีเหมือนน้ำหมุนน้ำหมุนมาจากด้านล่าง
ซึ่งไม่มีลักษณะเงาของมนุษย์ที่โดดลงไป
ยังไม่มีลักษณะของเงาที่เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดที่เราได้จากสะพานพระรามเจ็ดเนี่ย
ลักษณะของเรือเรือวิ่งช้านะครับขากลับมาจากสะพานพระรามแปดผ่านสะพานพระรามเจ็ด
ณเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีสามสิบสองวินาที
ซึ่งถ้าจะตกหลังจากนั้นประมาณสักนาทีหรือครึ่งนาทีเนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่น่าจะตกได้เพราะว่าเรือมันวิ่งช้า
เรือมันวิ่งช้าผ่านสะพานพระรามเจ็ดวิ่งช้ามาก
หลังจากนั้นก็มีลักษณะของเรือในการแค่วิ่งหาหลังจากเวลาตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งณปัจจุบันก็ยังยังหาจุดตกไม่ได้ ชัดๆเหมือนกับจุดตกที่เทเวศนะครับ